คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างแล้วกันนะคะ

คนคนนี้แหละคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะคะ
ได้เลิกค่ะพิธีปลงผมนาคแล้วนะคะ
ซึ่งเราก็ขออนุโมทนาบุญจริงค่ะ
สังเกตได้เลยนะคะในงานก็จะมีเพื่อนพ้องน้องพี่
ญาติสนิทมิตรสหายนะคะก็ร่วมเดินทางมาอนุโมทนาบุญกันแน่นขนาดเลยคุณผู้ชม
โดยวิธีปรงผมนาคค่ะคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะ
จัดขึ้นที่วัดแม่ย่าซอมอำเภอคลองหาดค่ะจังหวัดสาแก้ว
มีคุณแม่มนทิพย์นะคะแล้วก็เพื่อนศิลปินวงการลูกทุ่งเนี่ย
เดินทางมาร่วมงานหลายชีวิตเลย
ก็มีทั้งคุณดาวมะยุรีค่ะคุณสิริพรอำไพพงศ์
แล้วก็มีประชาชนพ่อแม่พี่น้องมีชาวบ้านค่ะ
ก็บริเวณใกล้ก็มาร่วมบุญกันด้วยค่ะ
ทราบข่าวนะก็มากันเป็นร้อยคนเลยคุณผู้ชมค่ะ
โดยในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะจะทำพิธีแห่นาคที่พี่ยิ่งยงนะคะ
ไปยังอุโบสถวัดหนองกระเพาะค่ะซึ่ง
เป็นวัดที่นาคยิ่งยงนั้นให้ความเคารพนับถือด้วยค่ะ
ทางเราก็ต้องขออนุโมทนาบุญจริงด้วยนะคะ
อยากจะบวชไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีความหรือเรื่องอะไรทั้งสิ้นบวชเพราะว่า ตั้งใจจริงๆพูดมานานแล้วอยากจะบวชแต่จังหวะโอกาสมันไม่มีแต่วันนี้ได้มีโอกาสได้ ตั้งใจไว้แล้ว

ตั้งใจอยากจะบวชให้ตัวเองมีความสบาย
ใจรู้สึกว่าถ้าบวชแล้วมัน อยากจะมี
ดีๆมันรู้สึกทุกอย่างทำทำมาเดินเดินมามันก็ติดติดขัดขัดดีบ้างไม่ดีบ้างอะไร
ก็ลองอยากจะบวชดู
ผมบวชประมาณน่าจะสิบหกสิบเจ็ดวันครับ
ถ้าบวชบวชพรุ่งนี้วันที่เจ็ด
ก็นับวันศึกก็ประมาณสิบหกวัน

ก็เห็นพี่ยิ่งยงอย่างนี้ก็ชื่นใจจริงนะคะ
ต่อจากนี้ไปก็จะตั้งใจศึกษาพระธรรมนะคะ

พ่อแม่พี่น้องนะคะก็มาร่วมการร้องเพลงของพี่ยิ่งยงได้เหมือนเดิมนะคะ

ใช่แล้วค่ะก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
พี่ยิ่งยงต้องเจอกับอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่ามีส่วนเข้าไปผัวพันเกี่ยวกับคดีช่อโกงนั่นเองนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางที่เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าเป็นการดึงสติให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ยิ่งยงมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ